พูดคุยกับพีชพีชก็บอกนะคะว่าถึงจะออกจากคุกแล้วเนี่ย
ก็พยายามที่จะตามไปชดใช้หนี้ให้กับทุกๆคนเพราะว่าไม่อยากจะถูกจับอีกแล้ว
โดยหลังจากที่ตำรวจสพโคกขามคุมตัวนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีท
ผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนมาฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาคร
สี่ฐานความผิด และท้ายคำฟ้องเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาคัดค้านการประกันตัวด้วย
แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้ค่ะสารอนุญาตให้ประกันตัวพีชได้ตามที่ทนายยื่นคำร้อง
ตีราคาประกันอยู่ที่สามแสนบาทไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวด้วย
และนัดให้มารายงานตัว ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
หลังจากที่รับอิสรภาพแล้วเนี่ยนายพีชก็บอกว่า
จะขอกลับไปนอนที่บ้านให้สบายใจซะหน่อยหนึ่งคืน
จากนั้นจะกลับมาเคลียร์เรื่องของลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าที่สั่งออนไลน์ให้เรียบร้อยทั้งหมด
ยืนยันว่าตัวเองจะยังคงขายลอตเตอรี่ต่อไป
เพราะว่าเป็นอาชีพเดียวที่สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
ส่วนประเด็นเรื่องการช่อกงเป็นขบวนการที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กล่าวหาไว้เนี่ย

จะเป็นแม่จะเป็นแฟนหรือจะเป็นยี่ปั๊วก็ไม่มีใครรู้เห็นด้วย
แล้วก็ไม่มีบุคคลอื่นเกี่ยวข้อง
สิ่งที่ทำไปพีชบอกว่าถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าหลังจากนี้จะไม่ขายลอตเตอรี่เกินราคาอีก
หรือถ้าหากจำเป็นต้องขายเกินราคากรณีเป็นเลขหายากหรือว่าเลขชุด
ก็จะคุยทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน
ถ้าหากลูกค้ารับได้ก็จะสั่งเลขให้
แต่จะไม่ขอรับมาวางขายเกินราคาแล้วเพราะว่าไม่อยากจะถูกจับอีกแล้วค่ะ
ชนและพี่ๆน้องๆเพราะว่าผมต้องออกไปแล้วก็ประกอบอาชีพเดียวที่ผมมีอยู่ก็คือขายลอตเตอรี่ ผมก็จะทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ส่วนในเรื่องคดี
ก็ ผมก็ให้การกับชั้นตำรวจไปหมดแล้วก็ต้องเคลียร์หวยที่ลูกค้าเขาสั่งจองมา ให้หมดทุกคนครับเดี๋ยวผม ให้นอนสบายใจสักคืนหนึ่งผมก็จะเดี๋ยวนั่งดูรายชื่อว่า

มูลค่าเยอะไหมคะที่เราต้องเคลียร์ ไม่ไม่ไม่เยอะครับ

ขอบอกได้เลยว่าเขาทุกคนไม่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าผมเป็นทำการเล่นของผมเอง

แฟนสาวนายพีชน้องสาวแล้วก็เพื่อนเพื่อน
ของน้องสาวที่ทำหน้าที่ช่วยในพีชขายลอตเตอรี่มาให้ปากคำแล้ว
ส่วนพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะเดินทางมามอบให้เนี่ย
ตำรวจจะดำเนินการตรวจสอบว่ามีประโยชน์ต่อสำนวนคดีอย่างไรบ้าง
ซึ่งถ้าหากพบพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำเพิ่มให้หมดค่ะ
ก็ถือว่าพีชได้บทเรียนราคาแพงไป